เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ภายใต้บรรยากาศของวัดพระธาตุบางพวนแห่งนี้
ทำให้เราได้ซึมซับกับอารยธรรมของพระพุทธศาสนา
และเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย
และด้วยความสงบเงียบเช่นนี้เอง
จึงทำให้คุณกริชช่างทำทอง
ผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย
เกิดนิมิตเห็นภาพขององค์พญานาค
จนกลายเป็นการต่อยอดการงาน

เจอกับแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ครับ

ถามว่าทำไมร้านนี้ถึงมีความสำคัญอะไร

ที่จะไม่รู้จักร้านทองร้านนี้
เพราะเขานะครับเป็นคนที่เชื่อว่า

น่าจะเป็นพญานาคกลับชาติมาเกิดเหมือนกัน
เพราะเขามีเรื่องราวของพญานาค

อยู่ดีนะฮะสามารถแกะรูปพญานาคได้นะครับ

เขาถึงกลายเป็นช่างทองมากฝีมือ

ถูกแต่แต่แต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ
ผมว่าผมก็คงเป็นช่างธรรมดาคนหนึ่ง
ในเมืองหนองคายครับ เท่านั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้น เท่านั้นเอง แต่มีคนบอกพี่เป็นพญานาคกับ
ชาติมาเกิด ผมว่าความเชื่อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
สำหรับผม ผมต้องบอกก่อนว่ามาถึงทุกวันนี้
เราผ่านอะไรมาอย่างมากมาย หลาย อืม
เหมือนว่าเราได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้

ผมไม่เคยคิดอะไรนอกเหนือจากความที่เป็นจริง
แต่ในขณะเดียวกัน เวลาที่ผมสร้างสรรค์ผลงาน

ผมอยากสร้างงานใหม่ ที่มีความเชื่ออยู่ในตัว
ทีนี้กลับมาถามตัวเองว่าเราเชื่ออะไรที่สุด

ช่วงระยะในวัยเด็ก จนไปสู่วัยรุ่น ของการวิถีทำงานนั้น
พอวันหนึ่งเมื่อเรามาเห็นพระพุทธรูปองค์พระนาคปก
เห็นองค์พญานาคมานั่งตามบ่อมานั่งตามวัด
เรามีความรู้สึกอะ ข้างในมันบอกเราว่า
ชอบ อยากทำ
ผมเคยฝันว่า ผมเคยได้ผมเคยได้พญานาคมาองค์หนึ่งสวยมาก
หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับฝันเดิมๆแบบเนี้ย ครับ
แล้วแล้วคำว่าพญานาคที่เราจะต้องได้มาเนี่ยในรูปสันฐานนั้นน่ะอยู่ตรงไหน
ถามตัวเองนะครับตื่นขึ้นมาถามตัวเองว่ามีขายไหมมีที่ไหนบ้าง
มันไม่จริงอะครับไม่จริงหมายความว่าไม่จริงตามในความฝันเรา
แต่เมื่อเราอยู่อยู่ตามความเป็นจริงเนี่ยเราเดินไปตามวัดเราเห็น
องค์พญานาคเราเห็น องค์พญานาคบางองค์ที่เห็นไม่ใช่ทุกองค์นะครับ
องค์พญานาคบางองค์เนี่ยเห็นแล้วไม่มีชีวิตอะครับ
ศึกษาไหม ศึกษา รู้จัก ชื่อทั้งหมดแน่นอนครับ มี บ้างครับ
ต้องเรียกว่ารู้ตามแนวทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เช่น หลวงปู่คำพันธ์แห่งวัดธาตุมหาชัย

ผมได้ยินชื่อเสียงและบารมีของท่านมานาน
มากจนวันหนึ่งคณะของสายบุญเนี่ย มาชวนผมไปทำบุญ แต่เขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบว่าไปที่วัดนี้แต่ แปลกมากครับ ฮะ ครับ
พอไปถึงที่วัดกลับมีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราเคยมาที่นี่อะแต่ แท้ที่จริงผมเพิ่งมาครั้งแรก อืม
ครับ ผมเหมือนผมผมเหมือนเหมือนผมเคยมา ผมบอกกับตัวเองว่าเหมือนเราเคยมาเหมือนเราคุ้นเคยกับที่นี่
พี่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด ถูกไหมฮะบ่อน้ำแห่งนี้ ใช่ครับเกิดที่นี่เลยครับ ครับ
คือบ่อมุจริน ความสำคัญสมุจรินถูกไหมฮะ ใช่ครับ ครับผม
ความสำคัญคือยังไงครับพี่ผมเชื่อว่าอาจารย์ลักษณ์คงได้อธิบายไปบางส่วนแล้ว ครับ
แต่ผมอยากได้ยินได้ฟังจากคนที่อยู่ในพื้นที่โดยตรง ในความเป็นจริงยังไงผมไม่ทราบ
แต่ในความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งวัยสิบขวบนั้น นี่คือสระมุจลิน ครับ
ผมเกิดมาผมก็เห็นสระมุจลินแห่ง นี้ ในวัยนั้นผมไม่ทราบ ทำไม ถึงชื่อมุจลิน
ในวัยนั้นผมไม่ทราบแต่รู้ว่าสระมุจลิน ทุกครั้งที่มาที่นี่เห็นพระนาคปกองค์นี้
เห็นองค์ พญานาคองค์นี้ เห็นพระนาคปกองค์นี้ เรามีความรู้สึกว่าเราชอบในเวลานั้น อืมอืมครับ อื
สระมุจลินสมัยนั้นนะครับเป็นบ่อน้ำที่ไม่ไม่ไม่น้ำแทบจะไม่ ไม่แห้งเลยไม่ไม่แห้ง
ไม่ใช่บ่อเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ เป็นบ่อสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่ไม่ได้กว้างอย่างนี้
นี่คือการบูรณะขอบสันบ่อเรียบร้อยแล้ว แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยก็จะไม่มีสะพานทอดลงไปแบบนี้ อ่า ครับ
ครั้นที่ผมมาในช่วงนั้นได้เห็นกับตาหมายถึงว่า เวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์หรือวัดใด
ท่านมีการจัดสร้างเช่นนะครับจะได้ใช้น้ำเพื่อจะไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆนั้น
เป็นน้ำพระพุทธมนต์ อืม ตัก ยังไงฮะ ใช่ ท่านก็จะมาตักที่นี่ ไว้
ตักสมัยก่อนนี้จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือน กระแป๋ง
ใช่แล้วยนลงไปแล้วสาวเชื่อถูกต้องคุณหนุ่มพูดถูกต้อง
วิถีชีวิตสมัยก่อนได้แค่นั้น แล้วเวลาที่เรามาที่นี่เนี่ยเรา ครับ
เราเองไม่ใช่เป็นคนที่เดินเข้าวัดที่พ่อแม่พาเราเดินเข้าวัด
จนเรามีความรู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจวัตร
แต่การที่ผมเดินเข้าวัด ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยความ
ด้วยความเป็นจริงในจิตผม ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจ
จากองค์พญานาคที่พยายามตามหา ปัจจุบันนี้นะครับ
ไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด ที่มีรูปสันฐานท่าน
ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน ฟังเรื่องราว
อาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของแต่ละท้องถิ่น
แต่ในความเชื่อที่มีอยู่ในตัวเรา
ความเชื่อที่มันมีอยู่ในตัวเรามันฝังอยู่ในตัวเรา
ที่มีท่านนั้นเป็นแรงบันดาลใจในทุกเรื่อง

ในเรื่องราวของพญานาค ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อ
พี่ได้เคยมีส่วนที่ไปดูเรื่องชาวบ้านชาวช่อง
หรืออะไรยังไงที่เขามาพูดถึงกับพี่เรื่องของพญานาคบ้างไหมฮะ?
มีอยู่เคสหนึ่งก็เป็น เคสของน้องสามารถหรือเปล่าฮะ
สาวมาศคือถ้าผมจำไม่ผิดคุณผู้ชมขออนุญาตเล่าแทนตรงนี้นิดนึงแล้วกัน

ตอนนั้นเนี่ยสามารถเนี่ยนะฮะประสบเรื่องของครรภ์เป็นพิษ
ถูกไหมครับแล้วก็ก่อนหน้าที่สามารถเนี่ยจะล้มป่วยคันเป็นพิษ
แล้วก็ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลก่อนที่จะทุกวันนี้คือเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์นะฮะ

เธอฝันเธอฝันว่าตัวเธอเองนั้นเนี่ยนะฮะลงไปในถ้ำ

ครับ นะฮะกับองค์พญานาค
พระองค์พญานาคเนี่ยจำแรงร่างมาเนี่ยเป็นคนแก่
แล้วก็พาเธอเนี่ยไปไปถือศิลป์อยู่
สามีเธอก็เลยร้อนใจเพราะเธอเนี่ยเรียกว่าเกือบจะเสียชีวิตแล้วตอนนั้น

มีส่วนที่ได้ไปช่วย แล้วก็ในขณะที่มาถึงที่เมืองหนองคายก็
ต้องบอกให้ฟังว่าพาสามารถไปที่กลางแม่น้ำโขง

คันที่พากันไปเพื่อจะไปสักการะองค์พญานาคตามความฝัน

เพราะเขาเชื่อตอนนั้นองค์พญานาคเนี่ยไม่อยากจะให้ทางคุณสามารถเนี่ยกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์

แต่ว่าในขณะที่ไปไปไปทำพิธีกรรมเหล่านั้นที่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ

จำได้มีกระทงที่ลอยไปเพื่อจะบูชาองค์พญานาคกลาง แม่น้ำโขง ใบใหญ่ไหม
ใหญ่ครับเป็นพญานาคเป็นเป็นกระทงเป็นกระทงใหญ่
เพื่อจะต้องเรียกว่าเป็นการสักการะกราบไหว้องค์พญานาค
แต่ในขณะที่ล่องที่ลอยกระทงออกไปนั้นน่ะ

เราเชื่อไหมครับว่าสายน้ำเนี่ยมันหมุนวนนะครับ

วนไปจนกระทงชิ้นนั้นเนี่ยก็เรียกว่า
เหมือนลักษณะเหมือนโดนดูด ลงไป ลำแม่น้ำโขงใช่ครับ นะครับ บึ๊บลงไป เหมือนรับ เหมือนท่านรับเหมือนท่านรับกระทงไป
ว่าท่านรับรับในสิ่งที่กราบ

องค์พญานาคนะ เดี๋ยวเราเดินไปหาอาจารย์ลักษณ์กับมดดำกันดีกว่าฮะไป นี่นี่สวัสดีครับ เนี่ยพี่กฤษ คุณกฤษกวงทองเนี่ยแหละฮะ มาถึงหนองคายจะต้องคิดถึงเขา สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณกฤษ
พี่กริจเป็นหนึ่งคนที่ขอโทษนะพี่หนุ่ม

ผมจบการประถมศึกษาที่หกครับ
หก อย่าเรื่องวาดรูปเลยไม่เป็นเลย
แล้วคุณไปเอาความรู้มาจากไหนคนที่ไม่เคยวาดรูปพญานาค
คนที่ไม่เคย จะไปจะไปถามเขาทำไม
ทำไมล่ะฮะเพราะว่าเขามีของเดิม
คนเราในโลกนี้ย่อมคุ้นในสิ่งที่ตัวเองเคยเห็น

พี่กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งาน
สนองต่อพระมหากษัตริย์ในอดีต
เป็นสกุลชั่นขั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราช
เคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ
มันจะไปยากอะไรแค่การลำลึกนึกถึง
ความทรงจำเดิมแต่อดีตในชาตินี้

เพราะว่าคำที่อาจารย์พูดทำให้ผมมี
ตอกย้ำในความมั่นใจตัวเองว่า
เรายืนณสถานที่นี้ครับเรียกว่าวัดพระธาตุบังพวน
นี่คือบ้านเกิดผม เมื่อย้อนกลับไปประมาณเกือบ สี่สิบ ปีก่อน

ผมจำได้อยู่ครั้งหนึ่งว่าผมเคยถามคุณพ่อว่า
พ่อครับ งั้นชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ย
เราจะทำแต่ลายคดกิจ
งั้นชีวิตเราทั้งชีวิตจะแกะลายกระหนกอย่างเดียวเลย แต่แต่ ก็คือลายที่คนอื่น
แต่วันนั้นเนี่ยเราไม่ทราบว่าเราจะเอาลายอะไร

แต่ผมเข้าใจในวันนี้

เราจะต้องหาอะไรบางอย่างที่เป็นความเป็นหนองคาย
ผมขับรถจากเมืองหนองคายมาถึงที่นี่
แปลกมากครับผมที่นี่สัตตสถานทั้งเจ็ดเป็นองค์จำลองที่มีแห่งเดียว
ต้องเรียกว่าในอีสานบ้านเราคือมีแห่งเดียวด้วยนะครับ
นั่นคืออุโบสถแต่แปลกมากผมไม่ได้มาที่นี่เพราะอุโบสถ
แต่ผมมาถึงปุ๊บต้องพระนาคปกองค์นี้ก่อน

ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมมาที่นี่ได้เพียงแต่ว่าเราขออนุญาตใช้คำว่าสเก็ต
พอเรามานั่งสเก็ตก็เหมือนกับเรา
สมแล้วที่วันนี้พอพอเราโตแล้วเราเข้าใจแล้วว่าเรามาหาแรงบันดาลใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครั้นที่นั่งอยู่ตรงนี้กับข้างบ่อนั้นเนี่ย

เดินจากตรงโน้นก็มาถึงตรงนี้คือการแค่สเก็ต
ผมต้องบอกว่ากว่าที่จะเป็นผลงานในวันนี้
ต้องบอกว่าหนึ่งในสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจผมคือที่นี่
ผมจำได้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่านั่งอยู่แถวนี้
แล้วก็วันนั้นจำได้ว่าเพลียมาก แล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งอยู่

ตรงนั้นอุโบสถมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อตอนเมื่อก่อนจะไม่บูรณะแบบนี้
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งเดินมาทักกับผมว่า
ท่านพูดเป็นภาษาอีสานว่ามาเฮ็ดหยัง
ผมก็เลยบอกว่าครับผมมาไหว้พระ
ผมก็พูดประโยคด้วยก็คือจบเพราะผมไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร
แต่มีครั้งนั้นท่านบอกกับผมว่าให้เดินไปที่กุฏิท่าน
แล้วจากตรงนี้ไปถึงกุฏิท่านคือระยะทางไม่ไกล แล้วผมก็ไป
แล้วพระองค์นี้ก็พูดกับผมอยู่คำหนึ่งซึ่งผมจำจนถึงทุกวันนี้ อืม
โยม โยมลองสังเกตนะ ว่าวิถีชีวิตของโยมนั้น
เวลาที่โยมทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพญานาค

แต่วันนั้นในวัยสิบกว่าขวบของผมนั้นผมว่ามันไกลตัว
ซึ่งเราไม่เข้าใจ
แต่สิ่งที่เรารับรู้ก็คือว่าเรามาตามความรู้สึก
จนมาถึงวันนี้ผมทำงานเนี่ยผมถึงบอกให้ฟังก่อนว่า
แน่นอนครับบางท่านก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แต่สิ่งเดียวที่ผมปฏิบัติมาตลอด
คือผมปวนาตนไว้กับองค์พญานาคเสมอว่า
ผมจะเอารูปสันฐานของท่านในจินตนาการของเรา
มาสร้างสรรค์เป็นผลงานเพื่อทำหน้าที่ส่งมอบให้กับเจ้าของที่แท้จริง
คือพี่กำลังจะบอกว่าทุกงานงานขอโทษนะฮะ

ถ้าไม่ใช่ของพี่ก็จะไม่ใช่
แน่นอนครับ ผมว่าเหตุทุกเรื่องไม่ใช่การบังเอิญ
แต่ทุกเรื่องก็คือการจัดสรรให้มันลงตัว
เหมือนนุ่มคุณหนุ่มเหมือนกัน เราเจอกันไม่รู้กี่ครั้ง

ผมภูมิใจเสมอที่เวลาผมยืนเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่มีอยู่ในตัวเรา
แต่ผมพยายามบอกตัวเองเสมอว่าต้องพูดในความที่เป็นความรู้สึกตัวเองจริงๆ
ผมเป็นช่างผมพูดเสมอว่าถ้าผมยังมีแรงพลัง หรือยังมีสายตาที่ดี
ผมสัญญาไว้ว่าสัญญากับตัวเองก่อนและสัญญากับสิ่งที่เรามีความเชื่อไว้ตลอด
การสร้างสรรค์ผลงานเพื่อจะส่งมอบกับลูกค้านั้นคือทำหน้าที่จนกว่าวันหนึ่งผมทำไม่ได้
ด้วยสังขารหรือด้วยอะไรก็ให้เป็นปัจจัยผมยอม
แสดงว่าพี่เก่งเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างพญานาคแล้วแต่ว่าพญานาคของใครของ
เวลาที่เราใช้ ใช้วิชาชีพในเชิงช่างเพื่อหาเลี้ยงตัวเองในภพภูมินี้

ใช่ครับ เพื่อประทังตัวเองให้อยู่ได้ ในสิ่งที่เราเชื่อ มันเป็นสิ่งที่เรารัก แล้วผมอยู่กับสิ่งนี้แล้วผมมีความสุข
เวลาที่ผมส่งมอบให้กับคน มันไม่ใช่เงิน เป็นปัจจัยหลัก แต่มันเป็นคือความรู้สึกที่เราได้ทำหน้าที่ถ่ายทอด ในความเชื่อเหล่านั้น ส่งมอบให้เจ้าของที่แท้จริง ครับ
พญานาคกับพี่กิจ ถ้าจะบอกว่ามีคนแถวนี้บอกว่าพี่กิจ คือส่วนหนึ่งของพญานาคพี่พี่กิจรู้สึกไงบ้างฮะ
ว่ากราบขอบคุณแล้วก็เป็นคำคำพูดไป แต่ ทุกครั้งที่เวลาผม
ผมทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับพญานาค แม้กระทั่งเรายืนอยู่ตรงนี้คือการสักการะ
การสักการะองค์พญานาคนั้น ผมพูดกับหลาย ๆ ท่านที่มีโอกาสได้เดินมาหาผมเสมอ
มันเปล่าประโยชน์ต่อให้เราจะเอากี่เศียร ต่อให้เราจะเอายิ่งใหญ่แค่ไหน
มันไม่สำคัญเท่ากับเรามีความเชื่อก่อนไหม นอกจากความเชื่อ ถูกต้อง
มันจะถูกพัฒนาไปสู่คำว่าศรัทธา และเมื่อความศรัทธานั้น ท่านจะอยู่กับเรา
ท่านจะอยู่กับเรา เหมือนเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
ท่านอยู่รอบข้างเรา ท่านอยู่กับเรา ท่านคุ้มครองเรา ถูกต้อง
แต่เราต้องมีสัจจะก่อน สัจจะเป็นหัวข้อแรกของพญานาคราช
ครับผม และเป็นประโยคเดียวกันท่านพระครูที่วัดพระธาตุพนม
ผู้มีสัจจะเท่านั้นพญานาคาราชท่านจึงจะอยู่ด้วย
วันนี้เต็มอิ่มครบรสทั้งได้บุญและมูเตลูจริงๆว่าไหมล่ะครับ
หากใครสนใจจะตามรอยอาณาจักรพญานาค มูไนท์ขอแนะนำวัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้เลยครับ

แต่แน่นอนมาถึงหนองคายแล้วขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียที่พาเราจากดอนเมืองมาถึงอุดร
แล้วเราก็จากอุดรมาสู่หนองคายครับ
คุณจะได้เรียกได้ว่าฟอกปอดเลยล่ะคุณ

ใกล้กับแม่น้ำโขงอากาศโอโซนสุดๆถือว่าแบบว่าสุดยอด

ผมมูตัวพ่อนะฮะมูตัวแม่แล้วก็มูขั้นเทพนะต้องลาไปก่อนนะครับ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาล

สวัสดีฮะ